สถานการณ์ช่วงนี้โควิดสิบเก้าถึงแม้ว่ามันจะดีขึ้น
แต่ก็ยังคงน่าเป็นห่วงหลายคนได้รับผลกระทบนะคะ
และสำหรับใครที่ท้อในช่วงนี้
อยากให้ดูกรณีตัวอย่างของพี่ไผ่พงศธรกันก่อน
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองนะคะ
อย่างพี่ไผ่เองเนี่ยโดนแคนเซิลงานศูนย์เงินไปเกือบล้านนะคุณ
เพราะว่างานในช่วงสงกรานที่ผ่านมานี่โดนยกเลิกหมดเลย
แต่เจ้าตัวก็ไม่ท้อนะคะ
ช่วงพักใหม่แบบนี้เลยหันไปจับทัพพีจับหม้อ
ช่วยพี่สาวทำลาบขายค่ะ
โดยพี่ไผ่นะคะได้ส่งคลิปฝากกำลังใจให้กับแฟนคลับผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ว่าให้อดทนสู้ไปด้วยกันอย่าเพิ่งท้อค่ะ ขอให้ วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ไปจากบ้านเราเร็วๆ บ้านเรากลับเข้ามาสู่สภาวะปกตินะครับทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมอย่าท้อนะครับสู้ๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะไม่มีโอกาสได้เจอกัน นะครับก็ส่งกำลังใจ
ผ่านตรงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นะครับสู้ๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะคะที่ส่งให้กับทุกๆคนนะคะเชื่อว่าทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดแหละนะคะตอนนี้เราต้องเข้มแข็งและอย่าลืมตั้งการ์ดสู้กับโควิด